ทั้งเพศชายและก็เพศหญิงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีสมัครกันได้นะคะจนถึงช่วงกลางเดือนกันยายนค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และทุนการศึกษา หกแสนหกหมื่น บาทนะคะ
ก็เปิดโอกาสให้เยาวชนอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบสอง ปีทั่วประเทศ
เข้าแข่งขันทักษะฟุตซอลกับห้าทักษะพื้นฐาน
มีเลี้ยงส่งเดาะโหม่งแล้วก็ยิงค่ะ
ก็เชิญชวนเด็กไทยทุกคนนะคะให้เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อจะได้โชว์ทักษะฟุตซอล
เพราะว่าทักษะเป็นสิ่งสำคัญของนักกีฬาฟุตซอลค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าไล่ตั้งแต่นักกีฬาไทยไปจนถึงนักกีฬาระดับโลกต่างมีทักษะพื้นฐานที่ดีเช่นกันค่ะ
จะสังเกตได้ว่านักเตะระดับโลกเองหรือว่านักเตะในในเมืองไทยเองเนี่ย
ที่เก่งแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วในตอนที่เขายังเป็นเยาวชนอยู่
โดยแต่ละทีมจะต้องส่งรายชื่อไม่น้อยกว่าเจ็ดคนนะคะแล้วก็ไม่เกินทีมละสิบคน
จำนวนที่รับสมัครทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสี่ ทีมจากทั่วประเทศ
มีสามรุ่นอายุด้วยกันนะคะ เจ็ดถึงแปด ปี เก้าถึงสิบ ปี แล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี
สำหรับน้องที่สนใจร่วมการแข่งขันนะคะสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้